พูดถึงเรื่องราวของหนึ่งเดียวในไทยนะคะก็ต้องนึกถึงประเพณีไทยใช่ไหมคุณ
วันนี้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีไทยทั่วประเทศมาฝาก
ส่วนจะมีอะไรที่น่าสนใจไปดูกันค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกคำนี้ยังใช้ได้กับประเพณีไทยที่เป็นพิธีกรรมท้องถิ่นประจำพื้นที่หรือจังหวัดนั้นๆให้ลูกหลานได้สืบทอดกันมาอย่างช้านาน
เกือบทุกพื้นที่ในประเทศไทยก็จะมีงานประเพณีที่น่าสนใจ

ส่วนวันนี้ตลอดข่าวของเราจะมีอะไรมาให้ชมบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเรื่อยมา
โดยประเพณีนี้จะเป็นการนำข้าวเปลือกมาคั่วให้เป็นข้าวตอกแตก
จากนั้นก็จะนำมาร้อยเป็นสายด้วยความศรัทธา
ก่อนจะนำไปถวายที่วัดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการทำพิธีบวงสวง
และรำประกอบเพลงมาลัยข้าวตอก
และปล่อยขบวนแห่มาลัยข้าวตอกที่ยิ่งใหญ่สวยงามตระการตา
นอกจากความสวยงามให้ได้ชมขบวนในแต่ละปีกันแล้ว
ก็ยังมีการประกวดมาลัยข้าวตอกเพื่อโชว์ความอลังการแบบนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ซึ่งถือเป็นการดึงดูดการท่องเที่ยว
และยังถือเป็นการชวนผู้คนให้ได้มาสัมผัสพลังศรัทธาวิถีอีสานกันแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ
ไปต่อกับประเพณีหนึ่งเดียวในโลกกับงานบุญข้าวหลาม
ที่วัดบ้านแก่ตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งประเพณีนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา

เป็นประเพณีที่ยึดถือสืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ

ถือเป็นหนึ่งในลักษณะทานเก้าครั้งตามพุทธประวัติ
คนโบราณก็ยังบอกอีกว่านอกจากจะเป็นการทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว
ก็ยังเป็นการทำบุญทรงเปรต
หรือเรียกว่าพิธีปุพพเปรตพีเส้นบวงสวงเทวดาหรือเทวดาพลีไปในตัวอีกด้วย
โดยในงานก็จะมีการเดินขบวนแห่ข้าวหลามซึ่งหลังจากเดินขบวนเสร็จแล้ว
ชาวบ้านก็จะรวมตัวกันเพื่อทำข้าวหลามและก็กรอกเนื้อข้าวหลามใส่กระบอกไม้ไผ่ค่ะ
โดยจะต้องปรุงรสข้าวหลามให้ได้สามรสนั่นก็คือหวานมันเค็ม
ภายในปีนี้ก็มีการเผากว่า ห้าพัน กระบอกเลยทีเดียว
ซึ่งพอเผาเสร็จแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็จะนำข้าวหลามพร้อมกับอาหารข้าวหวานไปร่วมทำบุญกันที่วัด

เป็นประเพณีสำคัญและยิ่งใหญ่ของชาวนครศรีธรรมราชและชาวใต้
โดยจะจัดขึ้นในช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของทุกปี
ซึ่งประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้นเป็นการนำผ้าพื้นยาว
ห่มองค์พระบรมธาตุเจดีในวันสำคัญทางศาสนา
ซึ่งชาวนครก็จะร่วมมือร่วมใจกันบริจาคเงินตามกำลังศรัทธา
นำเงินที่ได้ไปซื้อผ้ามาเย็บต่อกันเป็นแถวยาวนับพันหลา
แล้วก็จะจัดขบวนแห่ผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดี
โดยผ้าที่ขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีเรียกว่าผ้าพระบท
ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการได้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา
แถมยังได้บุญอันยิ่งใหญ่อีกด้วยล่ะค่ะ
ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้นถือเป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองนครศรีธรรมราช
โดยแก่นแท้ก็อยู่ที่การบูชาพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด
โดยใช้องค์พระบรมธาตุเจดีเป็นตัวแทนนี่แหละค่ะ
ซึ่งประเพณีนี้ก็เป็นการปฏิบัติต่อเนื่อง
จนกลายเป็นประเพณีประจำจังหวัดและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน